กลับมาลุ้นกันต่อนะคะว่านักกษัตริย์ปีวอกเป็นยังไงบ้างคะ

ในช่วงสัปดาห์นี้ของชาวปีวอดนะครับก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี

แล้วก็วันไม่ดีมีแค่หนึ่งวันนะครับ
เพียงแต่ว่าวันที่วันที่วันที่ดีนะครับสามวันนี้ก็จะมีวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่

ก็คือพูดง่ายว่าวันดีที่ผมพูดเสมอเนี่ยคือ
ไปติดต่อประสานงานไปเซ็นสัญญา
ไปถอยรถไปอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่อง ดีๆนะครับ ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงหนึ่งวันที่ไม่ดีก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา
เอาล่ะปีรกาค่ะ
คนที่เกิดปีละกานะครับในสัปดาห์นี้เนี่ย

เขาเรียกมีปากเสียงกับคนรอบข้าง
กับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนทีมงานเนี่ยก็พูดง่ายว่า
ก็ขอให้ท่องในใจว่าใจเย็นใจร่มใจนิ่ง

ก็เป็นว่าถ้าเย็นไม่ได้นิ่งไม่ได้
สัปดาห์หน้าคุณก็เจอศึกหนักเหมือนกัน อ่า
ค่ะระวังปากจะเป็นภัยนิดนึง

ต่อกันอีกที่ปีจอนี่ก็ชอบใช้ปากเช่นกัน
แต่ปีจอกับปีละกาในการใช้ป่าเนี่ย

แต่จอเนี่ยคือบางทีเขาเรียกว่าปาดเก่ง
แต่ปีไก่เนี่ยคือจะชอบจิกชอบเหน็บ
ครับก็เป็นว่าในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดปีจอนะครับ
ก็มีเกณฑ์เรื่องของเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุ

เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดจากปากของตัวเองด้วยก็ได้

ปีกุลนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็มีความสบายอกสบายใจไปเรื่อยนะครับ
เพียงแต่ว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็
ไม่ใช่เจอคนแรกก็ออกเลย
เขาเรียกว่าอะไรอะคนโสดเนี่ยก็จะมีเหมือนกับ มีคนเข้ามาไหมคะหรือยังไง มีเข้ามาแต่ผมก็

ลองศึกษาไว้ไม่อยากให้ตกลงปลงใจเอางี้ดีกว่า คือพูดง่ายๆว่าอืมอืมอืม
คนปีกุลเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ดีในอนาคตอีกพูดง่ายๆคืออาจจะคุยไว้พอเจอคน
ก็คุยไว้แล้วเจอ อีกคนนึงคุยไว้ซึ่ง จ๋า อ่าพอพอคุยกันสามคนปั๊บอะค่อยมาตัดสิน ใจ เออเลือก คือศึกษาอยู่ช่วงศึกษา ระหว่างแบบ ดูใจกันอยู่ เลือก เลือก
ไม่ใช่ว่าเจอ ไม่ใช่ว่าเจอคนแรกก็เอาเลย อย่างนั้นนะคะ แต่ทุกวันนี้ยังไม่มีแม้แต่คนแรกเลยค่ะ อ๋อเหรอ ตอนนี้อยู่ในช่วงของขาดค่ะ ใช่ ไม่รู้จะศึกษาใครค่ะ ก็พยายามอยู่ แกศึกษา
ตัวเองก่อนยุ้ยไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเท่าไหร่ ปุยไม่พูดอย่างนี้นะคะ
ต้องบอกว่ามีของดีแต่ใช้ไม่เป็นอะ

ผ่านไปแล้วกับการอัปเดตดวงเลิศๆทั้ง สิบสอง นักษัตริย์
และตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กันแล้ว
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือ ปีกุล
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีมะแม่
และนักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือ ปีเถาะ
ถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาของประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ

หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนเจ้าชู้หลายใจเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่นค่ะ

ทำไมใช้ของเปลืองแบบนี้ล่ะคะไม่เข้าใจ แย่
คนบางปีเขาเริ่มมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม

บางทีอยู่เฉยก็เข้ามา
หนักอกหนักใจเหลือเกินค่ะ

ทำหน้าสิ เอา

หลายใจเปลี่ยนแฟนบ่อย

มีคนที่เกิดปีขาน

ปาฏิหาริย์ ค่ะ อ๋อเห รอ

ถ้าจะให้ดีนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้ว
เพราะเอิญว่ามีปีพวกนี้แล้วก็มีโงเห้งแบบนี้เนี่ย

อยู่กับปัจจุบันไปคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปกังวล

ไปก่อนถ้าไม่ดีค่อยเลิก

เจ้าชู้ฉันเลิกดีกว่าเดี๋ยวมันงงนะคะ
คบไปก่อนถ้าไม่ดีค่อยเลิก

น้ำเสียงนี่แบบ ทำไมเขาดูโกรธๆนะคะ

โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดี

คุณผู้ชมคนไหนเนี่ยนะคะที่อยากดูย้อนหลัง

มาเช็คย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ

สาวคนไหนอยากจะมีหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์นะคะ

เรายังยังอยู่กับกีฬาลีลาศ

เรายังอยู่กับลีล่า

ต้องติดตามชมกันรับรองว่าสามารถปั้นหุ่นคุณ